แต่พอใช้สิทธิ์เสร็จแล้วคงจะต้องรีบไปนอนโรงพยาบาล

หกปีรอคอยมาก็ต้องไปใช้สิทธิ์
ไปใช้สิทธิ์ในสภาพแบบนี้คุณผู้ชม

เสื้อผ้าเนี่ยขาดหมดเลยใช่ไหม
เสื้อผ้าขาดแล้วก็ดำตามเสื้อ

หัวเหอก็แตกต้องพันผ้าก๊อตแบบนี้ที่หัวค่ะ

บอบช้ำเลยแหละคือคุณลุงคนนี้
มีภาพแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ

อายุประมาณห้าสิบปีก็มาใช้สิทธิ์

โอ้โหแผลเยอะเลยค่ะทีนี้ค่ะ
ร่องรอยเนื้อตัวเนี่ย

คนแชร์กันเยอะแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิด

บริเวณโรงอาหารโรงเรียน

จังหวัดชนบุรีตอนเช้าเนี่ย
พอเขาเปิดหีบให้ได้

ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจะใช้สิทธิ์

ทางตรงนั้นถนนมันเป็นถนนราดยางมะตอย

ประสบอุบัติเหตุลื่นล้ม

ทีนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งกู้ภัย

เอาหัวแตกใช่ไหมพันผ้าก๊อสมาแบบนี้
ลุงเดี๋ยวลุงต้องไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนะ

ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยลุงขอได้ไหม
แวะครูหาเลือกตั้งแป๊บนึง
แล้วภาพก็เป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องประคองคุณลุงนะ
เข้าครูหากาบัตร
แล้วหลังจากนั้นถึงนำตัวคุณลุงไปส่งที่โรงพยาบาล

โอ้โหแล้วคนเนี่ยนะคะ
แสดงความคิดเห็นในโพสต์เยอะมาก

แม้ว่าร่างกายจะบอบช้ำจากการบาดเจ็บ
แต่ลุงก็ยังรีบไปใช้สิทธิ์ก่อน

บอกว่าโอ้โหดูบาดเจ็บค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ก็ขอให้คุณลุงหายเจ็บไวด้วยนะคะ
ส่วนพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อวานนี้
นะครับทางกรกตเนี่ยเขาก็มีการสรุปออกมานะนะครับ
บอกว่าในภาพรวมถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ
แม้จะพบว่าบางหน่วยเลือกตั้งมีการฉีกบัตรบ้างก็ตาม

ถ้ามีอายุมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาหรอก

อันนี้เดี๋ยวข่าวนี้เราก็มีอัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ

ก็พบว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งแต่อย่างใด
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่ต้องสืบสวนต่อไป

ก็เสร็จสิ้นประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
แล้วก็นับคะแนนเสร็จสิ้นทุกหน่วยเลือกตั้งแล้ว

รวบรวมคะแนนว่าบุคคลใดบ้าง
จะได้เป็นอะไรบ้างล่ะคุณตำแหน่งที่สำคัญเมื่อวานที่เลือกกัน
นายยกเทศนายกเทศมนตรีนายกเทศบาล
และใครบ้างจะได้เป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ

หากเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม
กรกตจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้ภายใน สามสิบ วัน
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสี่ นะครับ
ก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น
คนที่จะมาทำหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาล
แล้วก็นายกเทศจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมาก
ก็ถือว่าท่านเป็นความหวังของประชาชนด้วยเหมือนกัน
เมื่อวานขอบคุณสำหรับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็ ไป ร่วมกันเลือกตั้งด้วย นะครับออกไป ใช้สิทธิ์ใช่ค่ะ